การตรวจค้นยาเสพติด
เพราะว่าตำรวจจราจรกลางเขาไปตั้งด่านนะคะ

จริงด่านนี้เป็นด่านตรวจคนเมา
แต่บังเอิญบังเอิญไปเจอรถกระบะ
มีท่าทีพิรุษจอดทิ้งไว้ก่อนถึงด่านค่ะ
ไปตรวจค้นในรถปรากฏว่า
พบยาบ้า หกหมื่น เม็ดซุกซ่อนอยู่ในรถโอ้

พันธุ์ตำรวจเอกชัยกฤษโพอะ

กองบังคับการปราบปรามตำรวจจราจร

เอาไปตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์

ด่านนี้ตั้งอยู่บนพระรามสองขาออกกรุงเทพ
ทีนี้จนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่า
พบรถยนต์ยี่ห้อฟอร์ด
ขับมาจอดก่อนถึงด่านประมาณแปดร้อยเมตร
ก็เกือบกิโลเมตรแต่มองเห็นอยู่นะคะ
ทีนี้แอบดูลักษณะนี้มีท่าทีค่อนข้างพิรุษ
ก่อนจะขับเข้ามาถึงด่าน
พบนายพมรสมเขียวอายุยี่สิบหกปีเป็นคนขับ
และนายวริสเปี่ยมบางบอนอายุสิบเก้าปี
นั่งมาข้างคนขับตรวจทั้งคู่

แต่ทีนี้มีท่าทีที่ค่อนข้างพิรุษผิดปกติ

ในรถกระบะที่จอดก่อนถึงด่านเนี่ย

ก็คือคอสะพานข้ามคลองบางขุนเทียนนะคะ
ไปพบว่ามีกระสอบหนึ่งใบ
ด้านในมียาบ้าห้าก้อน

พบยาบ้าตกอยู่ข้างถนนอีกหนึ่งก้อนก้อนละ หนึ่งหมื่น เม็ดรวมทั้งหมดนะคะมี หกหมื่น เม็ดด้วยกันสอบสวนผู้ต้องหาเบื้อง ต้นรับสารภาพบอกว่าเอายาบ้ามาจากเอเย่นในครับ
เทพค่ะจะเอาไปขายต่อที่อำเภอเมืองสมุทรสาครพอมาถึงด่าน ตกใจกลัวว่าจะมีความผิด
คิดว่าเป็นด่านป้องกันเหตุอาทยากรรม

ทั้งหมดเลยไม่นึกว่าจะเป็นด่านตรวจแอลกอฮอล์ค่ะ
จากนั้นตำรวจพอตรวจได้ทั้งเรื่องของของกลางเนี่ยนะคะ
เป็นยาบ้าที่เขาออกมาจากรถแล้วก็ไปทิ้งที่คอสะพาน
ของกลางเรียบร้อยต้องนำตัวทั้งสองคน